มาเริ่มที่ประเด็นแรกต่อเนื่องจากประเด็นไลน์ที่ให้ผู้ชมส่งข้อความเข้ามาคุยกันนะฮะ
เพราะว่าเข้าไปแล้วก็ไม่พบตัวพระธรรมชโยภายในวัด

ถูกต้องลูกศิษย์สามารถเข้าไปในวัดได้
พระธรรมชโยนั้นหลบหนีไปอยู่กับเครือข่ายธรรมกาย
ยังไม่หลบหนีออกนอกประเทศไปนะครับ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ

จนถึงขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลว่าพระธรรมชโยนั้นหลบหนีออกนอกประเทศแต่อย่างใด
พบข้อมูลว่าพระธรรมชโยนั้นหลบหนีไปอยู่กับวัดสาขา
ซึ่งเป็นเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
โดยขณะนี้นั้นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออำนาจศาลออกหมายค้นครับ
ยุติภารกิจการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระชายบูลสุทธิผลหรือพระธรรมชโย
ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ ออกมาเปิดเผยนะครับว่า
จากการข่าวของดีเอสไอพบว่ามีเบาะแสพระธรรมชโยหลบหนีไปอยู่กับเครือข่ายธรรมกายนอกพื้นที่ควบคุม
ซึ่งขณะนี้ส่งชุดสืบสวนพิสูจน์ทราบและรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออำนาจสารอนุมัติหมายค้นโดยเร็วที่สุด
ซึ่งเชื่อนะครับว่าอาจมีการหลบหนีไปในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการทุบกำแพงข้างวัดและมีความเป็นไปได้นะครับว่ามีคนให้ความช่วยเหลือ
แต่ทางอธิบดีดีเอสไอยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของพระธรรมชโย
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้ปกพร่องและสามารถชี้แจงกับรัฐบาลได้
ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้ออกคำชี้แจงผ่านปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
โดยระบุถึงการดูแลพื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกายว่าหลังจากนี้นั้นจะต้องตั้งกองอำนวยการร่วมขึ้นภายในวัดโดยมีกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติฝ่ายปกครองของวัดและคณะสงฆ์ปกครองเพื่อดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยภายในวัดพระธรรมกายรวมถึงควบคุมการจัดกิจกรรม
จะนำตัวพระธรรมชโยมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนพร้อมยอมรับนะครับว่าการหลบหนีของพระธรรมชโยนั้นต้องมีบุคคลให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี
และตอนนี้ได้ประสานกับประเทศเพื่อนบ้าน
รวมถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองต่าง

เฝ้าจับตาอย่างเข้มงวดครับ
ส่วนการปลุกระดมและยุโยงปลุกปั่นคน

ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีนะครับขณะเดียวกันนั้นได้รวบรวมข้อมูล
และการกระทำความผิดในช่วงเวลาของการประกาศ

นั้นยังหารือถึงเรื่องการปรับลดกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนลง

กกองร้อยขณะนี้นั้นเหลือเพียงแปดกองร้อยนะครับโดยเน้นตรึงกำลังโดยรอบพื้นที่วัดพระธรรมกาย
เพื่อดูแลความเรียบร้อยครับ คุณผู้ชมครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลประตูต่างๆของวัดพระธรรมกายนะครับ
ทั้งหมดนั้นระบุเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าภายหลังจากที่ ดี เอส ไอ นั้นยุติภารกิจในการเข้าตรวจค้นนั้น
ทำให้สถานการณ์ทั่วไปภายในวัดนั้นเริ่มดีขึ้นรวมถึงความตึงเครียดต่างต่างของวัดนั้นก็เริ่มลดน้อยลงครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ